เรื่องของพิธีกรรมโบราณเนี่ยมันยังมีอยู่แล้ว
มันก็มีแตกต่างกันไปหลากหลายภูมิภาคเนาะ
เราจะพาไปดูพิธีกรรมโบราณศิลปะการรำมโนราของชาวใต้
เขาเรียกพิธีกรรมรำโรงครู
จะมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์และทำเพื่ออะไรตามไปดูค่ะ
โอ้
นี่เห็นไหมดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อ่อนช้อยสวยงามในคราเดียวกันนะคุณ

เขาเรียกพิธีกรรมนี้ว่ารำโรงครูโนราค่ะ

พิธีกรรมนี้เขาจะจัดทำขึ้นเพื่อ
แสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษโนรา
แล้วก็เหล่าบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง
ซึ่งการจัดพิธีกรรมรำรงครูโนรา

เพื่อทำพิธีครอบครูโนราค่ะ
และรักษาโรครักษาอาการต่างๆด้วย สองก็คือทำเพื่อแก้บนแล้วก็แสดงการถวายความเคารพกับบรรพบุรุษนั่นเอง และอย่างในงานนี้นะช่วงท ครับ อืม
พิธีเสร็จจากรำโรงครู

แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับชาวบ้านในพื้นที่

มีชื่อชุดการแสดงว่า

เข้ากับความเป็นมโนรามากยิ่งขึ้นด้วย

อย่างชาลวัน

ท่วงท่าลีลาการแสดงมีความอ่อนช้อยด้วย ดุดัน ด้วยแฮ่ เจอแล้ว ฮาโลวันนี่ ถือไปด้วยต้องต้อง เฮ้ยเห็นไอ้เข้แล้ว เห็นไอ้เข้ไหมเห็นไอ้เข้ไหม เออ
มีอาวุธไปด้วยนะสำหรับไกรทองนะจะไปปราบชาละวันเห็นไหมนี่มีจระเข้โผล่มาอย่างนี้ก็จะท่าทางต่างๆเกี่ยวกับการปราบจระเข้หรือปราบชาละวันของไกรทองนะคะ

รวมถึงดนตรีที่มันเร้ามาก
สนุกสนานเล้าอารมณ์ตามแบบฉบับของโนรา

มันแบบทำให้คนดูก็สนุกสนานบันเทิงและลุ้นระทึก

จับได้ไหมจับได้ไหมอะไรยังไงไปติดตามกันดูต่อได้
จากการทำพิธีโนราโรงครูได้เห็นการแสดงไปแล้ว